เขาเลี้ยงปูนาเป็นอาชีพเสริม
สร้างรายได้อย่างดีเลย

นี่มามาดูปูนากันหน่อยนะคะ
มาที่บ้านหนองอีตื้ออยู่ที่ตำบลศรีศุกร์
อำเภอกันธรวิชัยจังหวัดมหาสารคาม ครับ
มาเพื่อพบกับนางสำรองบรรณกิจเกษตรกรชาวนาที่ทำการเลี้ยงแล้วก็ขยายพันธุ์ปูนาขายเป็นรายได้เสริมคุณ เออคุณชอบ ดูดูรูปูดิ
ดูรูอยู่แล้วนี่นี่รูปูนี่คุณดู
ดูดิอยู่ดูหลายรูเลย

จากการสอบถามคุณสำรองก็รู้มาว่าอย่างนี้
เธอเนี่ยเลี้ยงปูนาในสภาพแวดล้อมที่
เรียนแบบธรรมชาติคุณเห็น

เป็นการเลี้ยงแบบเรียนแบบธรรมชาติ

แล้วเขาจะเลี้ยงในเนื้อที่เยอะมากสองไร่
ส่วนใหญ่เขาอยู่ในบ่อแล้วจะมีน้ำ ถูก
แต่อย่างนี้นี่คือแบบธรรมชาติจริงเลยเน

แล้วก็เขาจะนำพ่อพันธุ์แม่พันธุนาที่ได้จากท้องนา
ทดลองเลี้ยงภายในบ่อเล็กในนาข้าวก่อน
เพื่อให้ปูชินกับธรรมชาติรอบตัวก่อน

แล้วพอชินกับธรรมชาติแล้วขยายพันธุ์ได้เต็มที่
ก็จะปล่อยมันลงพื้นที่นาตรงนี้ที่เตรียมเอาไว้
ให้ปูได้ใช้ชีวิตตามธรรมชาติได้ขยายพันธุ์ต่อไปนั่นเอง

ปูนาที่เลี้ยงด้วยวิธีเรียนแบบธรรมชาติแบบนี้

ปูจะมีขนาดตัวที่ใหญ่สมบูรณ์กว่าเลี้ยงในบ่อซีเมน
เพราะแทบจะไม่มีปูนาขาหัก
หรือว่าสูญเสียอวัยวะเลย
ไม่กินกันเอง เพราะปูนาขาเกจะไม่มีอีกต่อไป เออแต่ตัวมันจะใหญ่ซะไม่มี โอ้ใช่ โอ้แต่แต่แดบแทบ
ป่ะปูที่เลี้ยงในนามันจะมีอะไรรู้ป่ะคะ กลิ่นหอมเฉพาะตัว มีอะไรครับ

ซึ่งอันนี้มันต่างจริงคุณมันต่างจากปูนาที่เขาเลี้ยงในบ่อซีเมน เพราะว่าเขาเลี้ยงตามธรรมชาติมันก็จะเป็นกลิ่นต่างๆที่มันแตกต่างกันออกไปมันจะหอมแล้วมันกว่าบอกตรง
ซึ่งใครที่อยากเลี้ยงปูนาแบบเธอเธอบอกเลยว่าเฮ้ยมันไม่ได้ยุ่งยากนะแล้วมันไม่ต้องลงทุนเยอะด้วย
แต่เพียงแต่ว่าคุณต้องกันพื้นที่ให้ดีไม่งั้นปูหนีออกไปหมดนะคุณ เอาไปไหนต่อไหนหมดอย่างนี้ก็ไม่ได้
แล้วมันขุดรูเก่งด้วยนะกันเอาไว้ไม่ให้ปูนาเนี่ยหนีออกนอกนาเท่านั้นเอง
ส่วนมากนะคะจะเก็บปูนาในช่วงหลังจากการเก็บเกี่ยวข้าวไปแล้วแล้วก็ก็คือตรงนี้ปลูกข้าวเก็บเกี่ยวข้าวเสร็จก็เลี้ยงปูนาเลย
แล้วก็สามารถขุดตามแบบออกขุดปูนาในพื้นที่ที่จำกัดเอาไว้ได้แล้วก็เอาไปล้างทำความสะอาด
แล้วก็ส่งขายเพื่อนำปูนาเหล่านี้ไปแปรรูปถูกไหมคุณซึ่งก็สามารถสร้างรายได้ได้กำไร
โอ้โหเขาบอกได้กำไรดีเพราะว่าปูนาอร่อยจริงแล้วหากินยาก
แล้วถ้าอย่างนี้มันจะมีความรู้สึกเหมือนเป็นปูนาธรรมชาติมากกว่าเป็นปูนาเลี้ยง จริง